เสียงปืนดังสนั่นที่บ้านหลังหนึ่งครับ ตรวจสอบแล้วมีคนตาย สี่ ศพด้วยกันนะฮะ
เหตุการณ์นี้บุกยิงถล่มบ้านอดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอน สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ เกือบเกือบห้าโมงเย็นที่ผ่านมาครับ

แล้วพอไปตรวจสอบเนี่ยมีคนถูกยิงตายสี่ศพครับ
ที่บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้แบบสองชั้นนะครับ
อยู่ในสวนปามตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ แปด
ตำบลกระเป๋าอำเภอคีรีรัฐนิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ตกเต็มทั้งในบ้านและหน้าบ้าน
คาดว่าไม่ต่ำกว่าร้อยปลอกฮะ

แล้วบริเวณใกล้ศาลาหน้าบ้านข้างโอ่งน้ำเนี่ยไปเจอร่างแรก
เป็นร่างของนางนินทิพย์หรือว่าแตงอายุ สี่สิบเก้า ปีครับ
นี่คือร่างแรกที่ไปเจอฮะอยู่นอกบ้าน
ในขณะที่พอเข้าไปในบ้านครับ
ไปเจอร่างของนายธรรมรงค์หรือว่าผู้ใหญ่รงค์อายุ หกสิบ
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลบางงอนครับ
เป็นสามีนางนินทิพย์ที่ไปเจอศพอยู่ข้างโอ่งน้ำ

ถัดไปที่เจอครับเป็นร่างของนายพรศักดิ์
หรือผู้ใหญ่เกราะอายุ ห้าสิบหก ปีครับ
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบสาม ตำบลท่าขนอน
และอีกหนึ่งร่างที่เจอนะครับ
เป็นชายไทยทราบชื่อแค่ว่าในวัดครับ
นายสมศักดิ์ซึ่งเป็นอปพรประจำตำบลกระเปาครับ
ให้ข้อมูลบอกว่ารับแจ้งว่ามีเหตุฆ่ากันตายในบ้านหลังนี้
เสียงปืนดังประมาณสักสิบนาทีดังต่อเนื่องนะคุณผู้ชมคุณ มิ้นฮะ ค่ะ

เบื้องต้นทราบว่าคนที่ตายนั้นมีทั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านอดีตผู้ใหญ่บ้าน
โดยเฉพาะผู้ใหญ่รงค์เนี่ยมีประวัติถูกลอบยิงมาแล้วก่อนหน้านี้
ยืนยันว่าการเมืองท้องถิ่นที่นี่ไม่ได้รุนแรง
ร้ายแรงที่สุดก็แค่ไม่คุยกัน หนึ่งถึงสอง เดือน ไม่ถึงขั้นว่าฆ่าแกงกันแบบนี้ครับ
จุดพร้อมๆกับเสียงปืนถูกเหมือนกัน ตรงนี้ครับหน้าบ้านนี้ นี่ในบ้านนี้ครับโซนไหนนี่เหมือนกัน รอบยิงที่ไหนฮะ ก็ใกล้ๆพื้นที่เลยหน้าบ้านเลย หลังจากเกิดเหตุ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่เกาะติดสถานการณ์นะฮะเบื้องต้น
รายที่สี่อย่างที่บอกนะฮะ คือในวัดเนี่ยสี่ร่างที่เจอ ค่ะ
คือเจอในบ้านสามร่างเป็นผู้ชาย
และหน้าบ้านเนี่ยก็คือร่างของ เมียผู้ใหญ่รงค์นะฮะ
ไปเจออยู่บริเวณข้างโอ่งน้ำเป็นร่างของผู้หญิงอีกหนึ่งร่างครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับตำรวจและพิสูจน์หลักฐานอยู่ระหว่างการเก็บรวบรวมข้อมูลและชันสูตรพลิกศพครับทีมข่าวได้คุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์เป็นชาวบ้านซึ่งอยู่ห่าง
ประมาณกิโลกว่าบอกว่าช่วงประมาณบ่ายโมง
กับบ่ายสองเนี่ยได้ยินเสียงปืนดังรัวขึ้นประมาณร้อยกว่านัด

เสียงปืนดังยาวประมาณสิบกว่านาที
คนร้ายไม่รู้ว่าเป็นใครครับแต่คาดว่าน่าจะขับรถออกไปอีกทาง
ไม่ได้ผ่านบ้านของเขาเนื่องจากว่าตรงนั้นเป็นทางตัน
คาดว่าคนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าหนึ่งคนครับ นานเกือบสิบนาทีดัง ผมก็ยังคิดว่ากลัวลูกกระสุนจะตกใส่หลังคาบ้านอยู่เลยนะเห็นก็ยิงกันดังสนั่นเลย กี่นัดได้นับได้ไหมครับ โอ้ยไม่ไม่นับได้หรอก
เป็นชุดเหมือนอาวุธสงครามดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บดังติดกันเลย ครับสองละลอกรู้สึก ครับ อืม ครับ แล้วหลังจากนั้นมีอะไรผิดปกติไหมครับ ไม่มีอะไรเพราะว่าทางข้างบนมันก็เป็นทางตัน
ถ้าเขาจะลงก็ต้องได้อีกทางหนึ่งแล้วก็อีกทางนี้ได้ลง

ครับเส้นทางบ้านผมเขาไม่ขึ้นมาหรอกมันเป็นทางตัน
ทีมข่าวของเรานะครับได้คุยกับพระสงฆ์รูปหนึ่ง
เป็นญาติของผู้ใหญ่รงค์
คือผู้ใหญ่รงค์เนี่ยมีศักดิ์เป็นหลานชายของท่านนะฮะ
บอกว่าวันนี้ตั้งใจจะมาเอาทะเบียนรถที่บ้านของหลานชาย
ก็คือบ้านผู้ใหญ่รงค์นั่นแหละตกลงซื้อขายรถกันไว้
พอมาถึงกลายเป็นว่ามาเจอสี่ศพที่ถูกยิงตายครับ
ก็คือศพแรกที่เห็นนี่ก็คือกำลังจะเดินเข้าไปในบ้าน
แล้วพอเดินเข้าไปในบ้านก็ยิ่งช็อกครับ เจอศพที่สอง สาม สี่ เชื่อว่าคนก่อเหตุน่าจะเป็นคนเดียวกับที่มาก่อเหตุเมื่อปลายปี
ก่อนครับ อืม
เคยโดนยิงมาตอนตอนตอนยิงไม่เข้าตอนตอนตอนปีใหม่
ตอนสามสิบเอ็ดธันวาแต่โดนยิงไม่เข้า

ไม่รู้แค่ได้สงสัยอย่างนี้
แล้วคาดว่าจะเป็นกลุ่มคนเดียวกันไหมครับ

เป็นลูกสาวของหนึ่งในผู้ตาย
ก็คือนางนินทิพย์นะครับบอกว่า แม่กับผู้ใหญ่รงค์เนี่ยคบหากันมาเกือบสี่ปีแล้ว
ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีปัญหาขัดแย้งกับใครไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุครั้งนี้เกิดจากอะไรครับ
จนถึงตอนนี้นะครับสองทุ่มสิบสองนาทีตำรวจอยู่ระหว่างการเร่งล่าตัวคนร้ายที่ก่อเหตุอุกอาจในครั้งนี้
ทันทีที่มีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ